มาดูความคืบหน้าที่มีชายวัยหกสิบปี
ข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามขวบนะฮะแล้วก็ล่าสุดจับกลุ่มได้แล้ว
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดนสี่ข้อหาหนักด้วยกัน
แต่ว่าระหว่างการทำแผนเจ้าตัวก็พูดตลอดเวลาว่าเด็กนั้นเต็มใจนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะตำรวจภูทรศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
ควบคุมตัวในส่งพิมพ์แหวนอายุหกสิบปีเป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านตาด
นะตำบลซำยางอำเภอศรีชมพูที่ขอนแก่น ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามขวบนะฮะ
ก็นำตัวคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสองจุดด้วยกันจุดแรกก็คือที่บริเวณไร่อ้อยห่างจากบ้านของผู้เสียหายไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
จุดที่สองคือห้องน้ำร้างห่างจากบ้านของผู้เสียหายไปยี่สิบเมตรก็ใช้เวลาการทำแผนสักประมาณยี่สิบนาทีก็แล้วเสร็จ
ท่ามกลางความสนใจของชาวบ้านและก็ญาติของผู้ต้องหาเองด้วย ตลอดช่วงของการทำแผนผู้ต้องหาก็พูดตลอดนะครับว่าเด็กเต็มใจ
เด็กเต็มใจเด็กก็นัดให้ผมออกมามาเจอกันตามป่าอ้อยบ้างตามห้องน้ำร้างบ้างทุกครั้งเนี่ย
เด็กแก้ผ้าให้เองเลยพูดตลอดเลยเอาจริงคุณผู้ชมใครจะอยากจะมีอะไรกับเนี่ย
เด็กอายุสิบสามไง หกสิบนี่เป็นรุ่นปู่ได้เลย จ้ะ รุ่นปู่ของเด็กเลยอะ
แต่ว่านะแต่ว่านะคุณผู้ชมต่อให้เต็มใจสมมุตินะ
ต่อให้เต็มใจก็ตามก็ผิดกฎหมายอยู่ดี ถูกต้องนะฮะ
ขณะที่ในบ้านของผู้เสียหายเองก็ปิดเงียบนะไม่ได้มีคนอยู่แต่เนี่ยโอ้โห
ชาวบ้านนี่มุงดูเต็มจับกลุ่มคุยกันกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธโคตรธรรมนะฮะเป็นผู้กำกับการสพศรีชมพูก็บอกว่า
หลังเรียกแม่แล้วก็เด็กผู้เสียหายเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
ตำรวจก็ไปที่บ้านของในส่งซึ่งกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านเลยนะ
ก็มีการเชิญตัวในส่งมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งไปสี่ข้อหา
คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีแม้เด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ข้อหาข่มขืนเด็กอายุสิบสามปีแต่ไม่เกินสิบห้าปี
ข้อหาล่อลวงไปเพื่อทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และข้อหาพรากผู้เยาว์ไปเสียจากบีดามันดา
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ

จากนั้นก็จะนำตัวไปส่งฟ้องต่อสารตามขั้นตอน
ซึ่งในชั้นของพนักงานสอบสวนก็ไม่ให้ประกันตัว
เพราะเกรงว่าจะไปข่มขู่พยาน
แต่เมื่อนำตัวส่งสารแล้วก็อยู่ที่ศาลเองว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่นะครับ
ที่กลัวว่าจะข่มขู่พยานเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง
มีการไปพูดคุยกันระหว่างผู้ใหญ่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินค่าทำขวัญให้แสนสี่
ถ้าเสียหลักหมื่นจะข่มขืนทั้งปีเลย
แต่ถ้าเสียหลักแสนเนี่ยจะข่มขืนมันทั้งแม่ทั้งลูกเลย

คือเรื่องนี้เนี่ยมันแดงขึ้นมาคือ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
แต่จริงก่อเหตุมานานสองปีแล้วนะคะตั้งแต่ลูกยังอยู่ปหกอะ
แม่เนี่ยไปเห็นผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากห้องน้ำร้างที่ไปทำแผนเมื่อสักครู่นี้
สักพักหนึ่งเห็นลูกสาวเดินตามออกมาค่ะในสภาพเสื้อผ้ายับผมเผ่ายุ่งเหยิง
มีเศษดินเศษใบไม้ติดอยู่ตามเสื้อผ้าตามเส้นผม
แม่เลยตัดสินใจเอามือล้วงเข้าไปที่กางเกงในเจอคราบอสุจิอะไม่ต้องถาม
ถูกทำแบบเนี้ยมานานเกือบสองปีแล้วโดยผู้ก่อเหตุเนี่ย
เวลาอยากจะมีอะไรด้วยก็จะมาลากไปจากบ้านนี่น้องบอกนะคะ
ลากน้องจากในบ้านของน้องเนี่ยออกมาตามป่าบ้าง
ตามห้องน้ำร้างบ้างแล้วก็ขู่ด้วยบอกว่าถ้าไปบอกใคร
ไปฟ้องแม่เนี่ยนะจะฆ่าให้ตาย
หลังจากเสร็จกิจแล้วให้เงินน้องยี่สิบบาทบ้าง
หนึ่งร้อยบาทบ้างทำแบบนี้มาโดยตลอด
ทีนี้ลูกชายพอรู้เรื่องก็ไปถามพ่อ
ลูกสาวผู้ก่อเหตุนะคะก็ไปถามพ่อว่าพ่อนี่เรื่องจริงเหรอ
พ่อก็ยอมรับว่าก็มีอะไรกับเด็กคนนี้จริง
แต่เขาสมยอมก็พูดเหมือนที่พูดกับตำรวจตอนทำแผนนั่นแหละ
ครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะ
ก็ไม่คิดว่าคนในหมู่บ้านคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันจะทำแบบนี้นะ
ครอบครัวก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเด็กเองก็มีตราบาปในใจด้วย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคืออย่างที่บอกนะคะ
ต่อให้สมมุติว่าสมยอมจริงยังไงมันก็ผิดกฎหมาย
โอ้โหเด็กอายุสิบสามอะ แล้วกฎหมายหนักด้วยนะคะ